เอ้ยมุกมุกมุกเดินขึ้นมานะ
ค่ะรี รี relationship ของเราค่ะ
ครับ ก็เราสองคนเป็นแฟนกันครับ

ก็เจอกันตามอีเวนต์นะครับ แล้วก็ใช่ครับ อะพี่ต้องย้อนถามว่าคุยกันคุยกันมานานหรือ
ก็สักพักแล้วครับสักพักแล้ว เพราะว่าเพราะว่าด้วยความที่เขาเซ็นสัญญาเข้าสังกัดของมุกมุกเลยต้องมารับน้องเลยหรือ
มันแบบมันได้เจอกันได้คุยกันมากกว่าค่ะ

คือแบบอยากอยู่กันง่าย ๆ แล้วก็ไม่อยากปกปิดนะคะ จริงๆพอโดนจับจับตามองว่าแบบเออแบบเราคบกันก่อนหน้านี้เราต้องทำตัวอะไรยังไงกับมัน ไม่
ครับคืออย่างที่บอกคือตอนก่อนหน้านี้เราไม่ได้ปิด

เราถึงเวลาที่เราอยากจะบอกแล้วเราก็บอกเองอะไรอย่างนี้

มันไม่ใช่เรื่องที่เราแบบน่าอายหรืออะไรครับเราก็แค่แบบว่าเออเราเรา
กันอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ใช้ชีวิตง่ายขึ้น

ชอบอะไรในตัวของกันและกันบ้าง ก็ เออดูดิพี่อะ เออดูดิ เปล่าเนี่ย เปล่าเนี่ย ก็ เออ ไม่เคยมีนักข่าวเยอะขนาดนี้ ก็ คือ
คือจริงๆเราเราเราไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ
พอมาเจอกันปุ๊บก็แบบเออน้องเขาน่ารักดีครับใช่

สักพักอะครับสักพักประมาณนึงครับพี่

ก็มีโอกาสก็เดี๋ยวว่าจะไปกินข้าวกันบ้าง
พี่ทอยเป็นคนที่แบบอยู่ง่ายกินง่ายอะค่ะ
คือแบบ มันเข้าเรื่องกินอีกแล้ว

หนูแค่บางทีหนูรู้สึกว่า

เราอยากจะเล่าเรื่องอะไรต่างให้เขาฟัง
อย่างอย่างตอนเขาขอเป็นแฟนเรา
ตัดสินใจนานไหมครับ

จริงๆก็รู้สึกดีๆกับพี่เขานานแล้วอะไรเงี้ย

พามาเจอก็แซวๆกันมากกว่า

หรือยัง แม่ก็อย่างที่บอกคือแม่

แล้วก็แบบเห็นเรามีแฟนเห็นเรามีความสุขแม่ก็ดีใจ
ครับ มีค่ะมีโอกาสพาไปเจอคุณพ่อคุณแม่แล้ว
จริงก็มีเจอแม่เจอพ่อบ้างแล้วนิดหน่อย
เพราะว่าแบบอย่างปีใหม่ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จัดปาร์ตี้กินหมูกระทะที่บ้านนะครับ

ใช่ครับ คิดว่ามันเร็วไปไหมในการ ร้องไห้ทำไม

ก็อย่างที่บอกแหละครับคือ ผมพูดความจริงมากกว่า
แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราสองคนไม่อยากไม่อยากต้องมาแบบมาหลบหรือมาแอบอะไรอย่างเงี้ยมัน
เป็นเป็นสิ่งที่แบบเราไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราบอกคนอื่นได้

อย่างแฟนคลับว่ายังไงบ้างแฟนคลับ
แฟนคลับส่วนใหญ่ก็ก็คอมเมนต์ในทางที่ดีนะครับ
เขาก็แบบเออจิ้นคู่นี้น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นแล้วเราก็ดีใจอะ กลัวไหมคะว่าถ้าเกิดจะเปิดตัวแล้วกระแส
คือถามว่าคิดไว้ไหมจริงๆเราคิดไว้เหมือนกัน
ตอนที่แบบว่าเราก่อนที่เราจะลงรูปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เราก็แบบพยายามดูคอมเมนต์ว่าแบบเออแฟนคลับจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย

เราก็รู้สึกว่าเออจริงถ้าเราถ้าเรารักใครอะไรอย่างเงี้ย

โปรดติดตามตอนต่อไป